มาดูคลิปต่อไปเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคนที่เขาขับรถอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
เขาไปเห็นไฟแดงเขาก็จอดแต่พี่ข้างไม่ยอมจอด

เออจะรีบไปไหนก็ไม่ทราบ
ดูนะฮะคันนี้เขาก็ขับตามตามกันไปคันหน้ารถเก๋งคันซ้ายก็เก๋ง
ข้างหน้าไฟแดงถึงสี่แยกปุ๊บไฟแดงก็ต้องจอดนี่ฮะมาแล้วครับ
มาแล้วครับไฟแดงแท้นะฮะ ชะลอแป๊บชะลอแป๊บแล้วก็ฝ่าไฟแดงไปครับ
นี่คือสี่แยกไฟแดงตำบลทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันที่เพชรชบูรณ์ครับ
รถคันอื่นเขาก็จอดกันดีครับแต่พี่คันนี้กระบะตู้ทึบไม่ยอมจอด
น่าจะเป็นรถบริษัทด้วยครับขับมาที่เลนขวาซึ่งก็ผิดอยู่แล้ว
ขวามันคือต้องรอเพื่อเลี้ยวขวาแต่เขาไปเลนขวาเพราะมันโล่ง
แต่ก็ผ่าไฟแดงแล้วก็ไปนู่นฮะตรงไปเลย ผิดสองดอกเลยนะเนี่ย
ผิดเยอะผิดแยะไปหมดเลยครับนะฮะตอนแรกคิดว่าเออจะจอดหรือเปล่า
จะเลี้ยวขวาไหมสุดท้ายไม่สนใจใครอะฮะไปครับไปเลยครับ
กล้องหน้ารถคันนี้เขาจับเอาไว้ได้ก็เป็นคลิปเด็ดให้เราเอาไว้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วเขาเขียนข้อความขออนุญาตอ่านตามนะฮะขับรถขับแบบนี้แนะนำ
ขับรถควายเหล็กน่าจะเหมาะกว่าท้องนาไม่มีไฟแดง
มักง่ายเห็นแก่ตัวจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุนะครับ
เพราะพฤติกรรมไร้สำนึกแบบนี้นะฮะ
ตั้งใจเข้าเลนขวาจะฝ่าไฟแดงสุดท้ายตำรวจบึงสามพัน
ก็เห็นหลักฐานแล้วกำลังดำเนินการนะฮะ
เรื่องของการทำผิดก็เดี๋ยวโดนปรับไปพันหนึ่ง
คือตอนแรกพยายามคิดในแง่ดีว่าเขาตาบอดสีหรือเปล่า
แต่ว่าก็ไม่ใช่แล้วแหละนะคะให้ช่องให้เลี้ยวขวาแต่ตัวเองกลับตรงเนี่ยนะ